ตกกันดีกว่าค่ะกับเทศกาลสงการชุ่มฉ่ำนะคะ
จะพาไปดูดาราที่เขาก็ต่างแยกย้ายไปเล่นน้ำกันแบบชำปอดมาก

ดิวอริสลานางก็ไปมากับแซมมี่

โชว์หน้าสวยพร้อมสายเดี่ยวตัวจิ๋วออกมาเปียกรับสงการ
รวมไปถึงจียอนอันยองเซโย

หนุ่มก็ไม่น้อยหน้านี่เลยค่ะณเดชน์นะคะ
รวมไปถึงแท็กพระรันยูก็อวดรอยสักเท่นี่เลยค่ะ
สาดน้ำให้สาวได้ฉ่ำกันส่วนสามหนุ่มสามเจ้ามาเป็นทีมค่ะ
นำทีมโดยพ่อเจแม่ปิ่นมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์สามล้อค่ะ
ภาพนี้มาเลยค่ะขับออกมาเล่นสาดน้ำนะคะ
นอกจากนี้ยังมีแก๊งจากวิกหมอชิดด้วยใช่ไหมคะ

ส่วนแก๊งวิกหมอชิดค่ะบูมกิดกล้องกิฟ
ตราพดามิกทองระยะตายชัชดาพร
รวมตัวกันไปเล่นน้ำกับแฟนคลับที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็ยังมีนาดาไรบีน่าเวย์ไทเทเนียมเจนี่เทียนโพ
มาพร้อมกับน้องบีน่าแล้วก็บรูคลินสาดน้ำกันสนุกสนานหน้า ร้าน Never Say Cut กันด้วยนะ จ๊ะ ค่ะ ค่ะปิด ท้าย โค้ง สุดท้ายจะนอนแล้วนะคะ มีข่าว บอกว่าคุณอ้ำพัชราภาไปแถว อาร์ ซี เอ ไปกับ เพื่อนนะคะแล้วนางก็โพสต์ภาพนี้นะคะ บอกว่านานทีปี ค่ะ เออ
ปีแล้วนะไม่ได้สงกราน นะคะแล้วมาปุ๊บแล้วก็รีบกลับนะคะก็ถือว่าเป็น